พูดถึงเรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ที่รัฐบาลช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
คือช่วยมาสามเดือนตั้งแต่เมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนา
นี่คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเงินงวดสุดท้ายก็โอนในวันนี้
ทีนี้ยังมีบางคนค่ะที่เขาเดือดร้อน
คือยังตกงานอยู่แล้วก็ยังไม่มีรายได้
ดังนั้นพอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยา

ช่วงนี้รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ไขเป็นอันดับต้นเลย
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะเราไปพูดคุยกับอาจารย์สุภาพ
ไปฟังการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพ
เพราะว่าทางรัฐบาลเองก็จะต้องมีมือดี
หาคนเก่งคนมีฝีมือแล้วก็เป็นที่ยอมรับมาช่วยเรื่องนี้ด้วย
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับ คุณกอล์ฟครับ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
นี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน
ก็แปลว่าหลังจากนี้ไป

ไม่มีเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
แต่ยังไม่มีงานให้ทำ
เพราะสถานที่ประกอบการยังปิดอยู่

เขาเปิดทำงานก็เขาไม่เรียกกลับมาทั้งหมด
โรงงานทั้งหลายหลายแห่งก็ทยอยปิดตัวอยู่
ก็แปลว่า คนหลายล้านคน ยังไม่มีงานทำ
ไม่มีรายได้และไม่มีเงินเยียวยา เข้ามาแล้ว
คำถามคือแล้วจะอยู่กันยังไง
การไม่มีรายได้จะอยู่ยังไงในสังคมแบบนี้

นี่คือโจทย์ใหญ่แล้วไม่ใช่มีน้อยด้วยนะครับ
คนเป็นล้านล้านคนมีปัญหาอย่างนี้
นี่คือภารกิจของรัฐบาลที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด
ที่จะต้องดำเนินการนั่งคิดกันว่าจะทำยังไง
เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องอื่นเอาไว้ก่อน
ไม่มีอะไรสำคัญกว่าเรื่องนี้
ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ประชาชน
รัฐบาลทุกประเทศก็เจอปัญหาแบบนี้ทั้งนั้น
แต่ว่าบ้านเรา กลายเป็นว่าในท่ามกลาง
เรารอว่าจะแก้ปัญหายังไง
มันมีข่าวที่ผมคิดว่าคน ไม่สบายใจ
นั่นคือข่าวการเมืองว่า
ด้วยเรื่องการที่จะปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี
รวมถึงการปรับเปลี่ยนคนที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วย
ข่าวที่ออกมาเป็นระยะระยะ ทำให้คนมีความรู้สึกว่า

นี่บ้านเมืองกำลังอยู่ในหน้าสิวหน้าขวาน
ของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ทำไมจะต้องมีข่าวเรื่องที่จะเข้ามาแก่งแย่งอำนาจ
แข่งแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกัน

หลายคนบางคนที่มีชื่อว่าจะเข้ามาทำหน้าที่
แก้ปัญหาให้ประชาชน
ประชาชนฟังชื่อแล้วไม่สบายใจ
ดูชื่อแล้วเป็นใครมาจากไหน

ที่จะขันอาสาเข้ามาแก้ปัญหาที่กำลังยุ่งยากที่สุดอยู่ในเวลานี้
หลายคนก็ตั้งข้อสงสัย

เขาใช้คำว่ามีประวัติเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตในอดีตให้เป็นที่น่าสงสัย
นี่ก็เป็นปัญหา แล้วสงสัยความรู้ความสามารถว่าจะไหวหรือ
อย่างกรณีของดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์
ที่เคยเป็นตอนนี้ก็เป็นอยู่คือเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่เรียกกันว่าโคศกรัฐบาล
กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกเลยครับ

เพราะคุณอนุชานาคาสัย
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ

พักแบ่งงานกันทำหลายกลุ่ม
จะมีคนดูแลเรื่องนั้นเรื่อง

ถูกวางตัวให้เป็นคนดูแล
ด้านเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ

ออนไลน์นี่บอกว่ามาจากไหน

ก็ดูเหมือนว่าไม่มีผลงานโดดเด่น

คุณอนุชาอานาคาสัย

แล้วออกมาบอกแต่เมื่อวาน
บอกว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์

เข้าใจไม่ถูกต้อง

เป็นคนดูแลเรื่อง

พรรคพลังประชารัฐเรื่องด้านเศรษฐกิจ

วันนี้ก็เลยได้เห็นหัวข่าวเนี่ยครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวว่า
แฮงปัดวุ่น ปมนฤมล
แค่ดูเศรษฐกิจในพัก
ผู้จัดการก็พาดหัวว่า
แฮงอ้างแค่ให้คิดนโยบาย

นฤบลคุมทีมเศรษฐกิจพรรค

เลขาพรรคพลังประชารัฐแจง
อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่า
มอบให้คิดนโยบายเศรษฐกิจของพรรคเท่านั้น
แต่โดยหลักการ
อย่าลืมนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐ
คือพักหลักเป็นแกนนำรัฐบาล
คนที่คิดนโยบายให้พักหลัก
คนที่คุมนโยบายเศรษฐกิจของพรรคหลัก

จะแยกส่วนออกมาชัดเจน
กับนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลไม่ได้
มันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนี่ครับ
เพราะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรค
ถ้าบอกว่าแค่คิดเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของพรรค
ไม่เกี่ยวกับนโยบายของเศรษฐกิจรัฐบาล
เอ้าก็พรรคคุณบริหารรัฐบาลอยู่
เป็นรัฐบาลอยู่มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไง
อันนี้คือปัญหาเป็นประเด็นที่ว่า
ถ้านโยบายเศรษฐกิจของพรรค
ไม่โดดเด่นไม่ชัดเจน
มันจะพันไปถึงนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาล
ในฐานะที่พรรคพลังประชารัฐ เป็นแกนนำรัฐบาลอยู่
แล้วจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งอยู่ในภาวะล่มสลาย

ฉะนั้น พอมีชื่อคุณนฤมล
เข้ามาคุมนโยบายเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ

ตามมาว่าคนนอกบางคนที่เป็นมือเศรษฐกิจ
เป็นนายธนาคารเป็นผู้ชำนาญเรื่องเศรษฐกิจ
เขาปฏิเสธไม่ยอมรับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลัง
ไม่ยอมรับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเต็มเศรษฐกิจ
เพราะเขาคิดว่าเขาต้องไปอยู่ภายใต้
นโยบายของทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ
แล้วพอมีชื่อคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ขึ้นมา
เขาจึงปฏิเสธ อันนี้เกี่ยวกันหรือเปล่าใช่กันหรือเปล่า
แต่ว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ออกมาว่า
ถ้าให้เขามาแล้วก็เจอแบบนี้เขาไม่เอา
หรือให้เขามาแล้วมาเจอปัญหาเหมือนกับทีมสามสี่กุมาร
ที่ตอนนี้ กำลังอยู่ในหัวเรียวหัวต่อว่าจะเอาอยู่ไหม
จะยึดเก้าอี้อยู่ไหม นี่ขนาดมากันแท็กทีมใหญ่อย่างนั้นนะ
ยังเอาไม่อยู่แล้วให้เขาเข้ามาแบบหัวเดียวกระเทียมรีบ
ให้เขามาคิดนโยบายให้เขามาเดิมเนินการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่มันหนักหน่วง
แล้วถ้าเขาเจอการเมืองเล่นเข้าไปด้วย เขาก็ไม่เอา
นี่ก็ก็เป็นประเด็นว่า แล้วจะทำยังไงต่อ
ฉะนั้นอยากจะบอกว่า ประเทศที่ เจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจจากนี้ไปเนี่ย
เราไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนนะครับ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฉะนั้นคนที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจในยามที่ภาวะเศรษฐกิจลำบากที่สุด
จะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด จะต้องเป็นคนที่มีฝีมือชัดเจนที่สุด
จะต้องเป็นคนที่ประชาชนไม่สงสัยไม่แคลงใจหาคนเก่งคนดีมาก่อน
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาคนที่มาจากทางการเมืองแต่ว่าต้องการที่จะเป็นรัฐมนตรี
แต่ไม่คำนึงว่าตัวเองจะมีฝีไม้ลายมือ มากน้อยแค่ไหนเอาไว้ก่อนครับ
อย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้ ฉะนั้น จะปิดท้ายวันนี้
วันก่อนเนี่ยรองสมคิดพูดไว้ ผมจะเอามาปิดท้ายอีกทีหนึ่ง
เรื่องคนใหม่คนเก่า ทีมรองสมคิดจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่สำคัญ
ทีมใหม่จะใครจะเข้ามาก็ไม่สำคัญ แต่รองสมคิดบอกอย่างนี้
คนเก่า ถ้าอยู่ต่อ อยู่แล้วทำไม่ได้ไม่ต้องอยู่ จะอยู่ทำไม
หมายถึงว่าคนเก่านะ ทีมของท่านเองอะ
ถ้าอยู่ต่อแล้วอยู่ไม่ถ้าอยู่ต่อนี่
ถ้าคนเก่าอยู่แล้วไม่สามารถทำได้ก็ไม่ควรอยู่
แล้วถ้าคนมาใหม่ มาแล้วทำไม่ได้ หรือทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาจะมาทำไม
สรุปอีกทีหนึ่ง คนเก่าถ้าอยู่ต่ออยู่แล้วทำไม่ได้ไม่ต้องอยู่อยู่ทำไม
คนมาใหม่ถ้ามาแล้วทำไม่ได้แก้ไม่ได้ไม่ต้องมา

นี่คือประเด็นที่อยากจะฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะว่า
ขณะนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนกันทั่วทั้งแผ่นดิน
และกำลังจะเดือดร้อนหนักขึ้น
ชนิดที่ว่าเราไม่เคยเจอมาก่อน

ความตั้งใจของรัฐบาลเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อย่าเอาการเมืองมาทำร้ายประชาชน
เกรงใจประชาชนบ้างครับ นี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันเริ่มต้น
สัปดาห์นี้ครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณกอล์ฟครับ ครับ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นะคะชอบคำว่าอย่าเอาการเมืองมาทำร้ายประชาชนนะคะ
หลายท่านฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์แล้วก็เห็นด้วย รอดูคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ไขบริหารโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจในยามนี้นะคะ
อาจารย์พูดได้ตรงใจเหลือเกินนะครับ